รายการต่อไปนี้เป็น

ชมได้ทุกวัย

โหลดเขียน

บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ อ๋อมสกาวใจภูสวัสดิ์ค่ะ

ที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
ปราบทุกปัญหาและปัจจนากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

อาทิตย์แล้วไงเอ๊ะเดินไวไปเปล่า

จริงเพี้ยนไปแล้วค่ะม่า

เตรียมตัวเรานี่ออกไปสนุกสนานผจญภัยต่างนั้น

เพราะว่าแจ๊คจะพาเราไปทำกิจกรรมทั้งล้านลา
และเป็นประโยชน์ด้วยกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
กาวขอทายเลยว่าร้อนแบบนี้นี่นะ

ใครสร้างฟ้า แม่ คุณแม่
มันจะไม่ได้แบบว่าไปทำขนาดนั้น

พวกเราจะได้ไปลุยกันนะกับกิจกรรมการปลูกป่าชายเลน
ดีดีเพราะว่ารู้ไหมว่าป่าชายเลนนะคะ

แล้วก็เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำอย่างแบบว่า

เขาจะต้องไปเติบโตที่ในป่าชะเล

กับสามเตรียมเพื่อปลูกป่าชายเลนกันดีกว่า

หนึ่งเตรียมคนเอาไปคนเดียวมันเหงาไง

ไปคนเดียวเหงาก็ต้องชวนแต่แก๊งไปเที่ยวด้วยนะคะ

แต่เดี๋ยวจะจูงไปด้วยนะเราจะจูงเธอไปนะ

นี่แล้วหมวกหมวกต้องมีแบบว่าที่มีรัดสายตรงข้างล่าง

ไม่ต้องกลัวเวลาแบบว่าทำใช่

ชุดที่สามที่เราต้องเตรียมก็คือชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ

เออต้องมีอะไรบ้าง คือจริง ๆ มันอาจจะเกิดเหตุฟกช้ำดำเขียวนะ
แล้วโดนแบบใบอะไรเขาเรียกอะไรรากรากต้นกงกลางบาดเป็นของ
เป็นแผลพวกเออแล้วคุณจะมีนะคะแอมโมเนียยาดม
คว่ำไปคาเลนอย่างเงี้ย สงสารขี้เลนมันนะ
แม่เดี๋ยวระวังนะ อย่าไปอุดจมูกสองข้าง

ถ้าอุดจมูกแล้วมันจะหายใจเข้าออกไม่ได้

ไว้โดบต้องเตรียมไปให้พร้อมเพราะว่างั้นเถอะเนาะ

ถ้าอย่างนั้นบอกเลยว่าไม่อยากไปตอนนี้
คุณแม่เอาแต่ใจตัวเองมากเลยอะ
ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรสงสัยจะฮอร์โมนสวิง

แม่บ้านประจันบาน